คุณผู้ชมคะข่าวนี้ที่ดิฉันบอกว่ามันส่งผลกระทบกับการท่องเที่ยวของบ้านเราเหมือนกัน
นี่ค่ะอยู่ด้านหลังของเรานี้สุดโหดนะคะทุบหัวฝรั่งสาวแล้วก็ลากเข้าป่า
เหยื่อเนี่ยหนีรอดมาได้แล้วเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูภาพหน่อย
เลือดเธออาบเลยตอนที่อยู่ท้ายรถเนี่ยรถกู้ชีพเห็นไหม
เจ้าหน้าที่ต้องพันผ้าแล้วเธอก็เนี่ยส่งข้อความบอกคนในครอบครัวว่าเธอโดนอะไร
อันนี้คือภาพด้านข้างนะเธออยู่ด้านในนี้ด้านข้างรถกู้ชีพกู้ภัย
ผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะคะอายุ สามสิบแปด ปีค่ะ ชื่อว่านางสาวเอลิน่าวายซูโควานะคะ
เป็นชาวรัสเซีย เธอเนี่ยหวาดระแวงเลยนะ กลัว
ชาวบ้านอะช่วยเธอออกมาได้จากป่าที่ชนบุรีเธอสะบักสะบอมมากอะ
อันนี้อยู่ในชุดออกกำลังกายแล้วก็ไม่ได้ใส่รองเท้าเนื้อตัวเนี่ยเปื้อนไปหมดเลย
แล้วก็มีแผลถลอกหัวเธอแตกนะตรงท้ายทอยคิ้วขวาแตกขอบตาสองข้างปูดบวม
เจ้าหน้าที่นำตัวส่งโรงพยาบาลบางละมุงนะคะ
แล้วอย่างที่บอกเนี่ยเธอพูดไม่รู้เรื่องอะ
แล้วมีอาการหวาดระแวงเหมือนกับเพิ่งถูกทำร้ายมาค่ะ
ถามชาวบ้านแถวนั้นชาวบ้านเป็นคนเจอนักท่องเที่ยวคนนี้นะคะ
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าตอนประมาณสามทุ่มน่ะ
เห็นว่านักท่องเที่ยวชาวรัสเซียเนี่ย
วิ่งออกมาจากป่าละม้อแล้วเลือดท่วมหน้าเลย
พูดจาฟังไม่รู้เรื่องก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่

เขามาอยู่ที่บ้านเรามาเป็นครูสอนภาษา
ห่างจากจุดที่เกิดเหตุไม่ไกลค่ะประมาณเกือบสิบกิโล
แล้วก็วิ่งออกกำลังกายรอบอ่างเก็บน้ำมาประชัน

แล้วที่เธอถูกลากเข้าไปในป่าไปตีหัวเนี่ย
เราก็อยากรู้เหมือนกันว่าคนร้ายหวังอะไร

ทางผู้กำกับสพนปลือบอกว่า
คนร้ายเนี่ยคงไม่ได้ประสงค์ต่อทรัพย์
เพราะมือถือกระเป๋าสตางค์กุญแจรถอะไรของเธออยู่ครบหมด
แล้วมีการส่งตัวเธอไปตรวจที่โรงพยาบาลซิ
ว่ามีการถูกล่วงละเมิดทางเพศหรือเปล่า
ก็ไม่มีนะคะมีบาดแผลตามร่างกายจากการต่อสู้กัน
ซึ่งอาการของเธอตอนนี้เนี่ยกลับไปที่บ้านแล้วแหละ

เหมือนกับโดนทำร้ายเยอะเบลอมึนนะคะ

คุณผู้ชมตรงนี้ที่เขามาชี้จุดว่านางสาวเอลิน่าออกมา

ตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้เลยค่ะ